เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะตำรวจเถียงกับตำรวจค่ะ
คือมีตำรวจนอกเครื่องแบบนั่งกินเหล้ากับเพื่อนช่วงตีหนึ่งครึ่ง
ตัวเองเป็นตำรวจแท้ก็ต้องรู้ว่าเขาห้ามขายเหล้าเขาเป็นเคอร์ฟิลล์กันนะคะ
มีตำรวจสายตรวจของสนบางพลัดไปเห็นแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือน
ก็เลยมีการเถียงกันแต่จากคลิปนี้มันก็เกิดคำถามว่า
แล้วทำไมไม่ควบคุมตัวตำรวจนอกเครื่องแบบที่กินเหล้า
ในเวลาเคอร์ฟิลล์ไปดำเนินคดีมันเห็นแค่คลิปเถียงกันนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เนาะอย่างนี้เสียงมันออกเราแค่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย แล้วช่วงนี้เคอร์ฟิวเนาะ เนาะ ตอนนี้เลยครับไปอย่าให้ผมมาอีกรอบเลยเดี๋ยวผมต้องไปตั้งด่านอีกนะ ครับครับครับ ได้ครับ โอเคครับ
เอาเก็บดิ เก็บดิ เก็บเลย พูดดีๆก็ได้มึงพี่ เอา
ผมพูดไม่ดียังไงครับ ไม่พี่พูดดี ผมไม่ได้บอกพี่พูดไม่ดี
เราทำงานอะไรพี่ทำงานอะไร ผมไม่ได้เป็นอะไรหรอกพี่
ผมคนธรรมดาประชาชนทั่วไปอะพี่ เอาเก็บพี่ เราเราเราก็รู้ดิแล้วมันโคยฟงเคอร์ฟิวอะไรอะ
พี่พูดจาดีครับผมไม่ได้ว่าพี่ นี่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าบ้านแถวบางพลัด
ค่ะครับแล้วก็มีการเปิดเพลงด้วยนะคะถ้าได้ยินในคลิปที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้
คือตำรวจสายตรวจก็ว่ากล่าวตักเตือนให้เลิกกินบอกว่าเตือนรอบสองแล้ว
ว่ามีคนแจ้งไปว่ามีคนกินเหล้าเปิดเพลงสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
สักพักหนึ่งคนที่กินเหล้าเขาก็เก็บนะ
เขาก็เก็บแยกย้ายกันไปไม่มีความรุนแรงอะไร
แต่คำถามก็คือแล้วทำไมไม่ดำเนินคดีล่ะ อืม
เกิดคำถามว่าแล้วทำไมตำรวจไม่จับ เนี่ยทั้งกินเหล้าทั้งละเมิดเคอร์ฟิลล์
บางคนก็มองว่าโอ้โหคุณเป็นตำรวจแท้
กินเหล้าช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วเถียงตำรวจขณะที่ตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่ด้วย
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เนี่ยฮะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นในซอยจรรย์สนิทวงเจ็ดสิบห้านะครับ
ซึ่งเปิดเป็นโรงพิมพ์รับผลิตหนังสือแล้วก็เอกสารต่าง
เจอแม่ของคนที่อยู่ในกลุ่มที่นั่งดื่มกินกันนะฮะ
ซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันศุกร์ยี่สิบสี่เมษายน
คนตัดผมสั้นที่ไปพูดคุย ต่อปากต่อคำกับตำรวจเนี่ย
เป็นเพื่อนของลูกชายแล้วเขาก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
คือมาหาลูกชายแม่ก็เลยทำกับข้าวให้นั่งดื่มกินกัน
เหตุการณ์นี้เกิดตีหนึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เห็นดื่มกินกันเนี่ย
แม่บอกว่ามันมีติดตู้เย็นอยู่แล้วไม่ได้ไปหาซื้อที่ไหนมานะ
ฝ่าฝืนแล้วก็ไม่ได้ส่งเสียงดัง
จนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนรำคาญด้วย

เรื่องนี้แม่บอกว่ามันจะไม่เป็นเรื่องเลย
ถ้าตำรวจสายตรวจพูดกันดี
เพราะว่าเพื่อนลูกชายก็เป็นตำรวจเขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน

เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาเข้าบ้าน
ตำรวจว่าเอออย่าให้มาเจอรอบสองอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเพื่อน

เขาก็พูดดีเขาพูดดีเลยว่าเออ

ก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็เข้าบ้านไปเลยแค่นั้น
คือถ้าฟังจากคลิปในช่วงแรกแรกเนี่ย
ตำรวจเขาก็ถามผู้ชายเสื้อดำที่ยืนคุยกับเขาอยู่นะ ค่ะ

ส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะทำไมไม่แจ้งข้อหา
เห็นเป็นพวกเดียวกันเลยไม่จับหรืออะไรหรือเปล่า

คือถ้าจะเอาจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องของเหตุซึ่งหน้าใช่ไหม
ซึ่งอยู่ที่ว่าตำรวจเนี่ยเขาจะใช้ดุลพินิษฐ์แบบไหน
กรณีนี้เขาอาจจะมาเตือนแล้วก็ให้เข้าบ้านไป
อีกฝั่งหนึ่งก็เนี่ยฮะก็เหมือนที่ท่านเห็นตรงนั้นน่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
ได้สั่งให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
บุคคลที่อยู่ในคลิปทั้งหมดแล้วนะฮะ
ว่าใครจะผิดตรงไหนหรือไม่อย่างไร
ฝ่ายของตำรวจจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ส่วนตำรวจที่ไปนั่งฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ดื่มเหล้า
อะไรพวกนี้มั่วสุมเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นตำรวจ
ร้อยตำรวจโทนะฮะตำแหน่งรองสารวัตร
ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักงานเจรตำรวจ อืม